ช่วงนี้นะคะชาวบ้านเนี่ยกวักมือเยอะ
เรียกดิฉันแบบนี้ค่ะบอกว่าออกไปตกปลากันไหม
ช่วงนี้น้ำมันเยอะดิฉันก็ไปแล้วค่ะ
แต่ก็ต้องห่วงเรื่องของความปลอดภัยด้วย

อยากออกไปคลายเครียดอยากออกไปหาอาชีพเสริม
แต่ถ้าจุดไหนน้ำแรงระมัดระวังอันตรายนะ
เดี๋ยวจะไปกับสายน้ำนะคะ
ช่วงนี้ไปออกไปตกปลาเนี่ยใส่เสื้อกันหนาวสักนิดนึงแล้วกันนะคะ
โดยเฉพาะพื้นที่ภาคอีสานเพราะว่าอากาศยังคงเย็น
แต่กรุงเทพมหานครไม่เย็นเท่าเมื่อวานฮะทั้ง
ทั้งที่ ลมหนาวจากประเทศจีนยังคงพัดเข้ามาในพื้นที่อย่างต่อเนื่อง
สำหรับลมหนาวที่พัดเข้ามาในประเทศจีนนี้นะคะ
นอกจากจะทำให้ตอนบนของประเทศไทยก็คือภาคเหนือและภาคอีสาน
อากาศหนาวเย็นแล้วยังทำให้ภาคใต้มีฝนตกเหมือนเดิมเลยค่ะ
เพราะว่าร่องฝนไม่สามารถเคลื่อนที่ไปไหนได้นะคะ
ถูกลมจากประเทศจีนกดให้ต่ำลงแบบนี้
ช่วงนี้ณเวลานี้เลยนะคะตีห้าห้าสิบหกนาทีค่ะ
จุดที่มีฝนก็คือภาคใต้เพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพร
เห็นไหมแม่ตรงนี้ตรงนี้นะคะมีฝนตั้งแต่เช้าเลยนะ
และจะย้ำแบบนี้นะคะภาคใต้เป็นฝนที่ตกทั้งวันทั้งคืน
หนักเบาสลับกันไปค่ะระมัดระวังน้ำท่วมฉับพลัน
ดินโครนถล่มด้วยนะคะนี่เห็นไหมภาคใต้เนี่ยตกทั้งวันทั้งคืนเลยนะคะ
สลับกันไปเพราะช่วงนี้เข้าสู่ฤดูมรสุมอย่างเป็นทางการ
มมรสุมประจำฤดูก็ทำงานอย่างต่อเนื่อง
ประกอบกับลมหนาวกดให้ฝนอยู่แค่ภาคใต้เท่านั้นค่ะ
ภาคใต้นอกจากจะต้องระวังน้ำท่วมฉับพลันดินโครนถล่มน้ำป่าไหลหลากแล้ว
ระวังคลื่นด้วยนะช่วงนี้คลื่นก็ไม่ธรรมดานะ
เห็นไหมทะเลอันดามันจุดไหนที่มีฝนในจุด
จุดนี้มีฝนค่ะโอ้ขอโทษนะคะโดนหัวนิดนึงนะคะ
จุดไหนที่มีฝนคลื่นสูงได้มากกว่าสามเมตรเลยอะ
และจะเห็นว่าคลื่นเนี่ยค่อนข้างประชิดฝั่ง
ไม่มีช่องว่างสีฟ้าเลย
ระนองพังงาภูเก็ตลากยาวไปจนถึงตรังเลยค่ะ
ระมัดระวังนะเรือเล็กคุณงดออกจากฝั่งไปก่อนนะคะ
หมายถึงเรืออยู่ในทะเลนะดิฉันอยู่ในน้ำท่วมเนี่ยก็ออกไปได้อยู่บ้าง
ทีนี้มาติดตามความคืบหน้าพายุเนศาสตร์
ตอนนี้พัฒนาตัวเองขึ้นเป็นพายุไต้ฝุ่นเรียบร้อย
แต่อย่าเพิ่งเอามือกำพระนะคะ
เพราะจะบอกว่าช่วงนี้ ลมหนาวจากประเทศจีนที่เขากำลังแรงเนี่ย
พัดเข้ามาเข้ามาใกล้กับพายุ
ทีนี้พายุนี่คือความชื้นลมหนาวนี่คือความแห้ง
แห้งพอเข้ามาอยู่ในพายุซับเอาความชื้นไปค่ะ
คาดการณ์กันแบบนี้พัดขึ้นฝั่งที่ประเทศเวียดนามจะสลายตัวอย่างรวดเร็ว
ดีใจเลยนะคะเพราะว่าภาคอีสานก่อนหน้านี้
ที่มีความเป็นห่วงมีความกังวลว่าจะได้รับอิทธิพล
ฝนตกหนักจากพายุเนศาสตร์อาจจะกลายเป็นแค่ละอองฝนเท่านั้นเอง
แต่ทีนี้ก็ต้องระมัดระวังนะเพราะว่าความหนาวก็ยังมีอยู่
ละอองฝนก็เข้ามาสุขภาพเป็นเรื่องสำคัญค่ะ
คุณผู้ชมคะใครที่จะไปเที่ยวสถานที่ต่างตรวจสอบหน่อยนะ
ว่าสภาพอากาศมันเป็นยังไงบ้างโอ้โห ฝนแรงมากเลยเนี่ยที่พังงาเนี่ยค่ะ
คลื่นชายทะเลสูงมากอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะซีมิลัน
ก็เลยต้องประกาศปิดเกาะซิมิลันไม่รับนักท่องเที่ยวแล้วนะ
เขาบอกว่าเดี๋ยวจะเกิดอันตรายในระหว่างการเดินทาง
ตั้งแต่วันเสาร์ที่ผ่านมาแล้วค่ะแล้วก็จะปิดไปอีกหลายวันเลยนะคะ
คลื่นสูง สองถึงสาม เมตรน่ะ
ภาคเหนือโอ้ยเขาบอกว่าฟินมากเลยไปเที่ยวช่วงนี้ทะเลหมอกยามเช้าเนี่ยนะคะ
และอุณหภูมิก็อยู่ที่ประมาณสิบหกองศาเซลเซียสเท่านั้นเอง
อุทยานแห่งชาติภูเลนคาจังหวัดชายภูมิ
ตอนเช้าแบบนี้หลายคนบอกว่าคุ้มกับการตื่นเช้ามากเลยค่ะ
ขึ้นมาสูดหายใจโอโซนเต็มปอดเลย
แต่ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะช่วงนี้อากาศเพิ่งเย็น
ใครที่ขับรถขึ้นไปนะเปิดไฟตัดหมอกหน่อยค่ะ
ช่วงเช้าเนี่ยมันอันตรายมากค่ะ